ตัวคุณผู้ชมหรือว่าลูกหลานเคยไปเข้าค่ายปฏิบัติธรรม

ผมเคยก็เลยทุกวันนี้ก็เลยมีศีลธรรมอันดีงามอยู่

ไม่ภาพ เป็นแบบนี้แต่จะถามดอมไงว่าตอนที่ไปเข้าค่าย

น้องมห้าคนนี้ค่ะไปเข้าค่ายปรากฏว่าโดนเจ้าอาวาสตบหน้า
ตบหน้าจนน้องยังปวดหัวอยู่เลยตอนนี้ค่ะ

โดนกูตบได้บุญแล้ว
เนี่ย มันเป็นประเด็นสิคะ
ทีมข่าวของเราได้รับการร้องเรียนเรื่องนี้นะ
จากผู้ปกครองของน้องมห้าที่วังสามหมอที่อุดรค่ะ
แล้วเมื่อวานก็เลยไปคุยกับน้องด้วยเลย
น้องโอมน้องโอมอายุสิบเจ็ดอยู่มห้าค่ะ
เล่าให้ฟังว่า ยี่สิบเก้า กันยาที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ผมกับเพื่อนไปเข้าค่ายอบรมจริยธรรม
ที่วัดป่าอนายโยภูคอ
ไปกัน ยี่สิบเก้า คนไปกัน สอง วัน
เมื่อวันศุกร์ครับพี่ก่อนผมจะกลับบ้านเนี่ย
คือทุกคนก็มานั่งรวมกันตรงหน้าสาราการประเรียนนะ

ผมก็ท่องสวดสวดไปแล้วจู่ท่านเจ้าอาวาสเดินเข้ามาใกล้
เอาฝ่ามือตบหน้าฝั่งซ้ายผม
ผมหงายหลังเลย ตกใจทำอะไรไม่ถูกค่ะ ครับ
แล้วพระท่านก็พูดด้วยบอกว่าโดนกูตบได้บุญแล้ว
แล้วทุกคนก็งง
งงก็แต่ว่าก็สวดมนต์ให้เสร็จนะ
พอหลังจากสวดมนต์เสร็จก็รีบออกมาจากวัดเลย
โอมบอกผมไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลยพี่
วันแรกที่ผมโดนตบผมปวดหัวนอนไม่หลับเลย
ผมไม่กล้าบอกพ่อแม่เนี่ยจนวันนี้ผมก็ยังปวดอยู่เลย
ทีนี้เราก็คุยกับแม่ของน้องโอม
แม่บอกว่าโหนี่แม่นะ
โอมมาจนโอมสิบเจ็ดแม่ไม่เคยทำร้ายลูกรุนแรงขนาดนี้เลย
เราเป็นห่วงจริงลูกแม่เคยมีอาการปวดหัวตั้งแต่เด็กแล้ว
แล้วไม่รู้ไงว่าพอมาโดนเจ้าอาวาสตบแบบนี้
ไม่รู้อนาคตมันจะได้รับการกระทบกระเทือน
อาการมันจะรุนแรงกว่านี้ไหม
ทีนี้ทางพ่อแม่ของน้องโอมแล้วก็ชาวบ้านนะไปหาพระท่านเจ้าอาวาส
วัดป่าอนาโยภูค้อ คือพระมหาสายันอภิปุญโยเจ้าคณะอำเภอด้วยค่ะ
ท่านยอมรับนะว่าท่านตบเด็กจริง
แล้วท่านบอกว่ายังไงรู้ไหมบอกว่าเป็นการสั่งสอนแบบหนึ่ง

แล้วท่านพูดด้วยบอกว่าก็เด็กที่มาอบรมที่เนี่ย

ตบมานักต่อนักแล้ว เคยถูกตบมาก่อนแล้ว
พ่อแม่ไม่ยอมหรอกค่ะได้ฟังแบบนี้

แล้วก็อยากให้พระชั้นผู้ใหญ่ดูแลเรื่องนี้ด้วย
ไม่มีนะตอนผมปฏิบัติธรรมไม่มีโดนตบอะไรอย่างนี้นะ

อาจจะเป็นการเทศสั่งสอนอาจจะเปิดคลิปให้ดู
สำนึกถึงบุญคุณพ่อแม่อะไรแบบนี้ใช่ไหม
เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นนะคุณผู้ชม